สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันนะคะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะค่อนข้างหนาวเย็น
แล้ว แต่ว่า สักนิดนึง ข่าวนี้เนี่ยร้อนระอุสวนทางกับอากาศในขณะนี้ ที่
หลังจากที่ไทยรัฐออนไลน์เขาออกมาเปิดประเด็นนะคะว่ามีนางเอกดังคนหนึ่ง
ย่องไปฝากคันโอ้โหงานนี้ชาวเน็ตทำงานกันยกใหญ่ทั้งขุดทั้งแฉว่าเป็นใครกันหนอ
เผือกนี่หาข้อมูลกันใหญ่เลย
ต้องคือเดากันไปต่างนานาว่านางเอกคนไหนกันนะ

ความเห็นเนี่ยพุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวอย่างแมทพิรณียังไม่ทันจะรู้ความจริงเลยคุณ

ชายแถมลามไปถึงไอจีของคุณสงกรานรูปปลูกต้นข้าว
เจ้าตัวขึ้นแคปชั่นว่าติดแล้วครับผม
ชาวเน็ตก็มโนเก่งบอกสงสัยติดลูกอีกคนหรือเปล่า
คือขึ้นมา ตอน ที่เป็นประจวบเหมาะ กับวันนี้พอดี อันนี้เป็น รูป ต้นข้าว
ชั่วโมงที่แล้ว เจ็ดชั่วโมงที่แล้วแต่เราไม่แน่ใจว่า
แต่จริงน่าจะตั้งแต่เมื่อคืนนะ ถ่างตาดูกัน น่าจะประมาณอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าชาวเน็ตเขาก็มโนเก่งเข้าไปคอมเมนต์ว่าเออสงสัยติดลูกแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้
และคนที่ออกโรงดึงสตินักเดาทั้งหลายไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
คุณแม่นีคุณแม่ของสาวแมทนี่แหละโต้กลับแบบดุเดือดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะอ่านให้คุณผู้ชมฟังกันแบบชัดเป๊ะทุกคำเลย ค่ะ
ประกาศนะคะลูกของดิฉันยังไม่มีสามียังไม่มีสามีค่ะ
กรุณาเคารพสิทธิ์กันบ้างไม่ใช่เป็นบุคคลสาธารณะ
แล้วจะมาพูดปากไวเป็นหมาเห่าใบตองแห้งกันนะคะ
ถ้ามีหลักฐานหรือใดเอามายืนยันที่ดิฉันได้เลย
ลูกดิฉันเป็นอย่างที่ ลูกดิฉันเป็นอย่างที่ว่าจริงดิฉันไม่ไว้หน้าเช่นกันนะคะ
และจะมาพูดหมาหรือไม่มีหลักฐานเรามีปัญหากันแน่นอนขอบคุณนะคะ
อันนี้คือข้อความจากของคุณแม่นีคุณแม่ของคุณแมทพิรณีนะคะ
คุณแม่เอาจริงด้วยทิ้งทั้งเบอร์ทิ้งทั้งอีเมลเอาไว้ให้
บอกใครมีหลักฐานส่งมาเลยคุณแม่ก็ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะคะ
และจากการสอบถามแหล่งข่าววงในนะคะก็ได้รับการยืนยันว่าไม่น่าจะใช่แมท
เพราะว่าแมทเองเนี่ยตอนนี้นะคะก็ยังคงไปทำงานตามปกติ
รูปร่างของเธอก็ยังคงปกติคือถ้าคนที่ท้องในช่วงต้นเนี่ย
จะมีอาการแพ้ท้องจะมีรูปร่างอวบที่เปลี่ยนไป

แต่เขาบอกว่าการสอบถามเพื่อนสนิทของแมท
ยังมีการถ่ายละครถ่ายทำอะไรที่ต้องโหน
ลิงใช้ท่าทางผ่านผลอยู่เลย

ถ้าเกิดว่าจะต้องไปทำอะไรแบบนั้นเนี่ยมันจะต้องมีความกังวลจะต้องมีความลังเลใจนิดนึง

แต่คุณผู้ชมค่ะที่น่าสังเกตคือไม่ใช่แค่แมทคนเดียวนะ
ที่ตกเป็นเป้าในตอนนี้เพราะว่ายังมีนางเอกสาวออ่าง
หลายคนพุ่งเป้าไปซึ่งดิฉันก็ไม่แน่ใจหรอกนะคะว่าเป็นใคร
ถูกต้องมีการพาดพิงกันหลายต่อหลายคน
มโนกันไปแล้วก็ไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันไปนะ

เหมือนทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอันนี้อาจจะโดนฟ้องแจ้ง
ติกันก่อนใจเย็นนะคะเดี๋ยวรออัปเดตกันต่อไป
ข่าวที่เกิดขึ้นมันจริงเท็จยังไงอะไรกันบ้าง